ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ผมไม่เคยพูดว่าผมจะไม่ต่อสัญญากับซิโก้
ซิโก้ยังมีสัญญาอีก สองสาม เดือน
เขาควรจะทำหน้าที่เขาให้หมดตามสัญญา
ก็เห็นมีแต่ตีปลาหน้าไซกันไปเรื่อย

ถามผมให้ผมตอบผมก็ต้องตอบ
และต่อไปก็ไปขยายว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน

เพราะผมไม่สะเทือนสำหรับสิ่งเหล่านี้

แล้วถ้าผมจะตัดสินใจอะไรเนี่ย
นาทีเดียวไม่ต้องหาลือใคร
แล้วก็ไม่ต้องมีใครทั้งสิ้นมาชี้นำมากดดันผม
ยิ่งกด ยิ่งสู้

เป็นรายการกีฬาไปแล้วเรียบร้อยสองวันนี้นะคะ

เพราะว่าการให้ข่าวในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้
มีเรื่องของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมกระหน่ำมาก

แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพุ่งไปที่ตัวของนายกนะคะ

ดิฉันไม่รู้ดีเท่าคนที่เป็นแขกรับเชิญนะคะ
เราพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ทางสมาคมแล้วนะคะ
แต่สมาคมก็ให้เหตุผลว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะคะ
แล้วก็ไม่ได้อยากให้มีการขยายผลต่อไปเรื่อย
ขยายผลต่อไปก็ยิ่งไม่ดีกับใครเลยสักคนนะคะ
แต่คนที่จะเล่าให้เราฟังได้ว่าในวงการฟุตบอลตอนนี้กระเพื่อมแค่ไหน
สำหรับข่าวนี้หรืออีก สองสาม เดือนข้างหน้า

ใช่พี่บีจัดรายการเลยแล้วกันไม่มีใครอยากฟังดิฉันหรอกค่ะ
คนไม่ค่อยรู้ฟังแล้วเอ๊ะตกลงอันนี้แรงไหม
หรือเป็นลีลาตามปกติหรือเป็นหัวข้อตามปกติที่นักข่าวไปถาม

คือมันกลิ่นอายมันเป็นแบบไหนพี่บี
ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราไม่ได้แชมป์ฟุตบอลซูซูกิคัพขึ้นมา
นะครับทุกอย่างมันก็คงได้บทสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า
กุนซือซิโก้เขาคงประกาศลาออก
หรือสมาคมฟุตบอลอาจจะประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า

เพียงว่าตอนนี้เราได้แชมป์นะครับ
แล้วก็ทำได้แชมป์สองสมัยต่อเนื่องมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยกุญซือซิโก้เนี่ยก็
ในกระแสของแฟนฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นความชอบธรรม
ที่เขาบอกว่าในเมื่อสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ย
คุณก็ควรที่จะได้สิทธิ์ที่จะทำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนั้นต่อไป
คือแปลว่าถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยล่าสุดเนี่ยคือไปแล้ว

ซิโก้ไม่ต้องรอให้สมาคมไล่ด้วยซ้ำไป
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเองนี่ก็เคยสัมภาษณ์ในลักษณะเป็นนัยยะ
ก่อนเกมที่เราจะเล่นกับอินโดนีเซีย
นัดที่ สอง หลังจากไปแพ้ทีมอีเหนามาเนี่ยนะฮะ

ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเองเนี่ย
มั่นใจว่าเราจะชนะอินโดแล้วกลับมาเป็นแชมป์ได้แน่นอน

เขารู้ตัวว่าเขาจะต้องทำยังไง
ถ้าเป็นคุณจอมขวัญจะตีความยังไงล่ะครับ

เขาก็ต้องตอบนั่นก็คือการเหมือนกับการเดิมพัน
กับเก้าอี้ของตัวเองไกลๆว่า

รู้ใช่ไหมว่าทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จไม่ success

ผมถึงบอกว่าถ้ามันไม่ได้แชมป์

แต่พอได้แชมป์แต่ข่าวมันก็ยังอยู่นะพี่บี

คือท่านนายกสมยศเนี่ยนะครับ
ต้องอย่าลืมว่าจริงๆพื้นเพท่านเป็นตำรวจ
แล้วก็เข้ามาบริหารงานในปีที่ผ่านมา

ท่านมาจากไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลเลยนะ
แต่ว่าท่านมาเพราะว่าสโมสรสมาชิกเนี่ย
เทคะแนนเสียงเลือกท่านมาอย่างท่วมท้น

หลายๆคนก็เป็นตัวแทนเข้าไปนั่งอยู่ในตำแหน่งสภากรรมการสมาคมฟุตบอลชุดนี้
ประกอบไปด้วยสโมสรใหญ่ๆหลายสโมสร

แฟนฟุตบอลก็คงจะทราบดีว่าเป็นสโมสรไหนอะไรกันบ้างนะครับ

การตัดสินใจใดๆของท่านนายกสมาคมในเรื่องต่างๆ
มันไม่ได้อยู่ที่ตัวของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนเดียวนะ ค่ะ
มันอยู่ที่ที่ปรึกษาจะใหญ่หรือเล็กเรียงลำดับกันลงมา
และก็สโมสรสมาชิก สโมสรสมาชิกเหล่าตัวแทนสโมสรสมาชิกผู้บริหารเหล่านี้แหละครับ
มีส่วนในการกำหนดอนาคตของซิโก้
นายกอาจจะชอบซิโก้คนเดียวนะครับอาจจะเป็นตำรวจด้วยกัน
ซิโก้เป็นตำรวจนายกเป็นตำรวจ happy กันมาตลอด
แต่อย่าลืมว่าก็มีคนอื่นที่อยู่รอบข้างท่านให้ข้อมูลท่าน
บอกกับท่านข้อมูลเชิงลึกในวงการกีฬามันไม่ใช่แค่เพียงเรื่องราวในสนาม
แต่มันเป็นอาจจะมีเรื่องนอกสนามเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเข้าหูท่าน
เข้าวันนี้ไม่เป็นไรเข้าวันที่สองที่สามมันก็ชักไปเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ
มันก็ทำให้บทสัมภาษณ์ของท่านเมื่อวันอาทิตย์ที่ท่านบอกว่าเออ
ท่านแฮปปี้นะที่นำความสุขมา แล้วก็จะมีการพูดคุยกันในเดือนมกราคมนี้
ถึงการต่อสัญญาอันนี้มันก็ไม่เป็นประเด็นแต่พอวันรุ่งขึ้น
หลังจากที่ท่านไปประชุมกับที่ปรึกษาท่าทีของท่านก็เริ่มเปลี่ยนไป
การให้สัมภาษณ์แบบมีนัยยะ มันก็เกิดขึ้นมานะครับ
ท่านจะบอกว่าสื่อมาถามท่านก็ต้องตอบไป
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยในระดับคนที่เป็นผู้บริหารสมาคมฟุตบอล
ระดับนายกเนี่ยเวลาพูดอะไรเนี่ยเขาบอกว่านายกสมาคมฟุตบอลนี่
ตำแหน่งมันใหญ่เท่ากับรัฐมนตรีเลยนะฮะ
เขาบอกบางทีรัฐมนตรีบางกระทรวงนี่ไม่ดังเท่าสมาคมฟุตบอล
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า คนที่เป็นนายกเวลาพูดอะไรออกมา คนจะจับประเด็น
ถ้าพูดบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการพูดคุยกันนะ
แล้วถึงก็มีการตัดสินใจแค่นี้จบ
แต่นายกสมาคมฟุตบอลพูดบอกว่าเป็นไปได้ทั้งต่อและไม่ต่อ
เริ่มเป็นแล้ว แล้วก็ยังไปย้อนถามในลักษณะว่า อ่า
ถ้าเราจะถามแฟนบอลฟุตบอลชาวไทยว่า
ถ้าเราจะอยู่ในระดับแค่แชมป์อาเซียน
หรือเราอยากจะไปให้มันไกลกว่านี้ อื

ผมก็ไม่ทราบว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ถ้าสมมุติที่ฉันสังเกตจากคำตอบของพี่บีเนี่ยนะคะ
คือพี่บินก็จะบอกว่าคือจุดเปลี่ยนมันคือการประชุมเหรอ?
จุดเปลี่ยนคือการประชุมแล้วก็ผมเชื่อว่า
เรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย
ท่านสมยศไม่ได้คิดคนเดียวนะครับ
ถึงแม้ท่านบอกว่าทุกอย่างท่านจะรับผิดชอบคนเดียวเนี่ย
แต่ผมเชื่อว่าไม่ได้คิดคนเดียว
แต่มีองค์ประกอบของสภากรรมการและบุคคลอื่น

อาจจะไม่ได้มีชื่ออย่างเป็นทางการก็ได้ด้วยป่ะคะ

กระแสของแฟนฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่เอาซิโก้
ใช่ไหมครับ เพราะว่าซิโก้นำความสุขมาให้เขาที่หน้าฉาก
แต่เขาไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง

เหมือนกับคนที่เคยเข้ามาดูแลทีมหรืออะไรใด ๆ ต่าง ๆ เนี่ย
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาจะมีข้อมูลในแต่ละด้านของเขาอยู่ว่า
สมควรที่ให้ซิโก้อยู่หรือไม่ต่อไปอย่างไร
เขาก็จะให้ข้อมูลเหล่านี้กับนายกสมาคม

ฟังว่าเพราะว่าคนนี้เคยทำงานกับซิโก้หรือเปล่า
คนนี้อาจจะเคยสัมผัสประสบการณ์ใด
ในมุมมองที่แฟนฟุตบอลไม่รู้มาก่อนหรือเปล่า
เขาก็พอมาตรงนั้นเนี่ยท่านนายกก็เป็นคนเนี่ยครับ
เมื่อวานพูดอย่างนี้อีกวันหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนแปลง
หรือ เหมือนกับ ที่ภาษา ภาษาของนักข่าวเขาใช้คำว่าแทงกั๊กอะ
คือยังไม่กล้าจะพูดหรอกว่าต่อสัญญาแน่นอน
ก็เมื่อมันมีข้อมูลอย่างนี้อย่างนี้มา
ก็ต้องพูดว่าจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้
คือแน่นอนคือแฟนบอลจะเห็นพี่โก้เขากับผลงานเขากับหน้าฉากของเขาเนี่ย
อย่างหนึ่งซึ่งเทไปทางเดียวคือยังไงพอใจรักชอบอยากให้อยู่ต่อใช่ไหมคะ
แต่อย่างที่พี่บีบอกพี่บีกำลังจะบอกว่าคนในวงการเขามองมิติอื่นด้วย
ใช่คนใน วงการฟุตบอลเนี่ยเขามีการมองมิติอื่นซึ่งไม่ใช่ว่า

ไม่ได้มองหน้าบ้านบางทีไปมองถึงหลังบ้านด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นอย่างไร
แล้วเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเนี่ยนะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยจะรู้กันหมด
จะอ่านความคิดกันได้ ได้ได้หมดเลย ค่ะ
ส่งสัญญาณแบบนี้มีถามเป็นเปอร์เซ็นต์หรือให้น้ำหนักได้ไหม
ว่าในช่วงเดือนสองเดือนก่อนที่จะหมดสัญญานี่เผลอจะหลุดตำแหน่งนี้ไหม
ก็บางทีผมมองว่านี่เป็นการเหมือนขู่ หรือว่าการตีวัวแล้วไปกระทบคาด
ให้สัมภาษณ์ยิ่งวันนี้เป็นการตอกย้ำเลย
บทสัมภาษณ์ท่านนายกเหมือนกับพูดว่าหนึ่ง ยูยาวสื่อมากดดัน
นะครับก็คือคนที่อยู่รอบข้าง นะฮะ คือมีปฏิกิริยาอะไรให้ไปตรวจสอบดู
ว่าเขาทำอะไรโพสต์อะไรอะไรยังไงเอาไว้
ทำกับคนอื่นได้แต่อย่ามาทำกับนายกสมาคมคนนี้

อย่าลืมนะท่านเป็นตำรวจที่อยู่ในวงการที่ท่านคุกคีกับคนมากมาย ค่ะ
ตั้งแต่นักเลงหัวไม้ยันไปจนกระทั่งถึง ทุกระดับชั้น

ไอ้เรื่องที่ว่าจะมาถูกขู่ถูกอะไรเนี่ยนะครับ
ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องน่าคิดว่าท่านกำลังจะสื่อไปถึงตรงนั้น
แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับคุณจอมฝันว่า
สื่อกีฬาอาจจะไม่คุ้นกับสิ่งเหล่านี้
สื่อการเมืองอาจจะเจอบ่อย เจอวีนเจอเหวียง ค่ะ
สื่ออื่นเจอบ่อยแต่ว่าสื่อกีฬาเนี่ยเขาไม่คุ้นไง

ที่ว่ามาเดี๋ยวขอพักสักครู่

ดิฉันนั่งอ่านเป็นตัวอักษรด้วย
มันมีหลายประเด็นเหมือนกันนะถ้าเราจะจับคำพูดนะคะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าฟังอีกคนนึงด้วยค่ะ
โค้ชหลังชาญวิทย์ผลชีวินสักครู่ค่ะ
สามเดือนที่ผ่านมาใช้วิธีโอนเข้าธนาคาร
ที่ผมปิดจำนวนเงินไว้เพราะว่า
มันเป็นข้อตกลงระหว่างสมาคมกับคุณซิโก้ว่า

ผมไม่อยากพูดสิ่งเหล่านี้นะครับน้องสื่อมวลชน
แต่ถ้าถามมาผมจำเป็นต้องพูด
นี่เป็นสลิปนะครับการจ่ายเงินจ่ายคุณซิโก้
ผมเข้ามาทำงานเดือนมีนาผมจ่ายให้ตั้งเดือนกุมภา
มาตั้งแต่เดือนกุมภา

ก็รับผิดชอบให้เขาจนถึงเดือนที่สิบเอ็ดเห็นไหมครับ
มันพิสูจน์ได้สิ่งอย่างนี้มันโกหกไม่ได้หรอก
แต่ว่าเราไม่อยากทำ ทำไปทำไมอะ มันเหมือนกันทะเลาะกันอะ
แต่เมื่อมันมีคำถามผมก็ต้องชี้แจง
ผมไม่เคยออกมาพูดนะครับจนกระทั่งน้องมาถามเนี่ย

อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับแล้วก็คุณบีบางประกงใช่ไหมครับ ครับ ใช่ใช่ค่ะ

เผลอจะให้พี่บีนี่แหละเป็นคนตั้งคำถามน่าจะลึกกว่าดิฉันนะ
พี่บีโค้ดหลัง พี่บีคิดว่าโค้ชหลัง ให้ความเห็นเนี่ย
นายกจะฟังไหมถ้าวันนี้นายกดูรายการเราอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นคู่แข่งในการชิงเก้าอี้นายกสมาคมกันนะ
ก็ใช่ไงถึงถามว่าจะฟังไหม คนหลังคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือผมกับท่านสมยศเนี่ยจริงก็เจอกันนะครับ
แล้วก็ไม่ไม่มีความขัดแย้งอะไรต่อกันเลยอันนี้เรียนให้ทราบด้วย ค่ะครับ
โดยส่วนตัวนะครับบอกเลยไม่ไม่มีอะไรเลยครับ
อันนี้เรียน ให้ทราบเลย สนาม แข่งขันจบแล้วก็จบไปแล้วครับไม่มีอะไรครับค่ะ กระเซ้าเล่นค่ะโค้ชหลัง
คืออย่างนี้ค่ะต้องการจะถามคนในวงการ
ถ้าสมมุติได้เกิดมีการเหมือนกับยืนคุยกันเจอกัน
ถามกันง่ายเลยว่าตอนนี้ในช่วง สองสาม เดือนนี้
ถ้าจะเปลี่ยนคนอื่นมาทำแทนโค้ชซิโก้เนี่ยนะคะ

โอ้โหผมคำถามนี้ผมก็รู้ว่าท่านนายกคนปัจจุบันตอบยาก
ผมผมก็รู้ฮะว่าท่านตอบยากแล้วก็ผมเองก็อยู่ในสถานการณ์นั้นมาแล้ว
ช่วงหนึ่งซึ่งผมได้โค้ชยอดเยี่ยมเอเชีย
แล้วก็ผมทำซีเกมทำอะไรจนได้แชมป์หมดนะฮะ
แฟนบอลส่วนหนึ่งก็บอกว่าเปลี่ยนได้แล้วเพราะว่าโค้ชไทยก็อยู่ได้แค่นี้แหละ
ก็คือแบบพูดภาษาเราคือดูถูกกันนะครับ
แล้วผมก็ถามว่าถ้าเปลี่ยนโค้ชฝรั่งมาแล้วเนี่ย
คิดว่ามันจะดีกว่าโค้ชไทยไหม
แล้วเราก็เคยเปลี่ยนแล้วนะหลังจากผมก็ไบอันล็อบสันครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะจำได้ไหมฮะคุณบีรู้ดีครับ
รอบแรกที่ลาวเลยครับสี่เกมครับ
อันนี้คือจุดหนึ่งซึ่งผมก็อยากเสนอเป็นแนวคิดเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าเอาโค้ชต่างประเทศมา
ผมอยากให้เอามาเลยครับผมก็อยากได้ด้วยครับ
ผมก็อยากเห็นทีมชาติไทยไปผงาดแบบนั้นครับ
แต่สิ่งที่มันเป็นยุทธศาสตร์ที่เราทำงานกันมา๒๐๓๐ปี
ผมบอกเลยสิ่งแรกที่เรากำลังจะต้องพัฒนาเรื่องแรกเลยนะครับ
ไม่ใช่การเปลี่ยนโค้ชทีมชาติครับ
เราต้องพัฒนาศักยภาพของนักฟุตบอลไทยยังไงให้ก้าวสู่ระดับเอเชียครับ

ผมก็คุยกับคุณบีหลายครั้งนะครับในรายการหลายรายการนะครับ
ผมบอกว่าเราจะทำยังไง
ลองนึกดูนะครับทีมชาติชุดปัจจุบันนี้

จะเห็นเลยว่าเอาโค้ดที่ไหนมาทำก็ลำบากครับ
แล้วโค้ชที่มีเวลาสั้นภายในปีสองปีเนี่ย
จะมาพัฒนานักฟุตบอลเราให้ก้าวสู่ระดับเอเชียเนี่ย
ส่วนตัวผมนะฮะผมไม่เชื่อครับ
เพราะว่าเราพิสูจน์กันมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
แล้วก็พวกนี้เงินเดือนแพงมากครับ
แล้วสุดท้ายเราก็ไล่เขาออก
เขาก็ได้เงินค่าตอบแทนหกเดือน

โค้ชไทยก็ต้องมานับหนึ่งทำงานกันใหม่ครับ
อันนี้คือข้อคิดที่ที่ผ่านมานะครับ
เพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ย
ถ้าวิสัยทัศน์ของท่านนายกจะเปลี่ยนแปลง

ท่านเองเป็นผู้เป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่ง
แล้วก็มีอำนาจในการบริหารจัดการ

หลังคะที่ฉันขอแทรกเข้าไปนิดเดียวว่า

ทีมชาติไทยหรือนักเตะไทยเนี่ย
ไม่เหมาะที่จะถูกควบคุมดูแลโดยโค้ชต่างชาติเลย
หรือไม่เหมาะแค่ตอนนี้คะ

ตอนนี้ที่ผมมองกำลังบอกว่าโจทย์เนี่ย
ตอบโจทย์ของคุณจอมฝันก่อนนะครับว่า ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยโจทย์ของเราไม่ใช่เรื่องเปลี่ยนโค้ชทีมชาติครับ
ไม่ใช่โค้ชไทยเก่งหรือโค้ชฝรั่งไม่เก่งนะครับ
ตอนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวเราจะพัฒนาโค้ช

แต่เราจะพัฒนาผู้ตัดสินของเรายังไง
โทษฮะจะพัฒนาเด็กของเรายังไง

กรณี สิบเอ็ด ตัวแรกของเราเนี่ยที่เล่นระดับเอเชียได้
ผมเคยคุยกับคุณบีบางประกงแล้วก็หลายคนนะครับ
หนึ่งผมให้เลยธีรสินพอเล่นได้ระดับเอเชีย
เมซี่เจเห็นไหมญี่ปุ่นซื้อไปเล่นที่เจลีก
กวินธรรมสัจจานนท์ถูกไหมฮะ
ธีรทรอ้าวคิสตองโดอย่างเงี้ยประตู
แล้วที่เหลือล่ะครับระดับเอเซียก้าวขึ้นมาได้ไหมครับ
นี่ฮะคือสิ่งที่เราจะต้องกำลังจะต้องพัฒนา
ทีนี้พอเราจะพัฒนาชุดนี้เนี่ยมันมีเวลาแค่
ไม่กี่เดือนไม่กี่ปี
ระยะสั้นสมมุติเราจ้างโค้ด

พอเขาไม่ประสบความเร็จในระดับที่เราต้องการ

พอเราเปลี่ยนเขาปุ๊บเนี่ยสัญญาที่เหลือเท่าไหร่เราต้องจ่ายไงฮะ
แล้วเขาก็กลับบ้านไปก็ไม่มีปัญหา
เราเลยครับโค้ชไทยต้องกลับมานับหนึ่งใหม่มาสร้างกันใหม่

ก็คือสรุปว่าณสถานการณ์เวลานี้
อาจารย์ ยังมองว่าโค้ชโค้ชซิโก้เนี่ยครับ
ยังสมควรที่จะได้รับโอกาสทำงานต่อไป

เพราะว่าคนที่ตัดสินใจจริงก็คงจะต้องเป็นท่านนายก สมาคม ครับค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อันนี้ คือประสบการณ์ที่ผมผ่านมาแล้วเจอมาตลอด ค่ะ

พอถึงจุดหนึ่งโค้ชไทยทำได้แบบเขาเรียกอะไร
ระดับอาเซียนได้จนไม่รู้จะได้ยังไง
สุดท้ายก็คือเปลี่ยนเถอะนะครับ
ลองโค้ชต่างประเทศเก่งมา

เขาก็มีคุณวิรัชชาญพานิช
ต้องครับมีพี่หอยครับตอนนั้นครับมีพี่ชัดนะโค้ชชัด ชัยมหนแพทย์และอีกหลาย ๆ คน

เลยไม่ได้ไม่ได้กระจายแบบนี้ว่าเบื้องหลังของโค้ชที่มา

ทีมงานช่วยกันได้ดีมากครับ
ถ้าถ้าจะเอาโค้ชต่างประเทศมาณเวลานี้ใครจะเป็นผู้ช่วยครับ

ผมผมยังอยากเห็นว่าซิโก้เป็นผู้ช่วย
สมมติว่าเอาเบอร์หนึ่งมาเลยก็ได้ไม่ ว่ากันอ่าค่ะ
แต่ผมก็อยากเห็นซิโก้เข้าไปช่วยงานอยู่ด้วยครับ
คือยังไงยังควรจะมีซิโก้อยู่ใช่ไหมคะ

แล้วเขาก็กลับไปแล้วเราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรไว้เลย

ขอประเด็นนี้เดี๋ยวคุยกับพี่บีต่อค่ะ

ยังไงได้ประเด็นใหญ่นะคะขอบคุณโค้ดหลังค่ะ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

คือจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมคิดคล้าย

สถานการณ์ณเวลานี้ความชอบธรรม

มันตอบสังคมลำบากครับ

นะครับแล้วจะเกิดอาจจะเป็นวิกฤตศรัทธาว่า
สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นและเราจะก้าวพัฒนาต่อไปในระดับโลกก็คือ
การที่เรายังให้ซิโก้เป็นกุนซือต่อไป แต่ต้องหาประธานเทคนิคหรือคนที่อยู่เหนือสูงไปกว่าซิโก้
จะจ้างแพงๆมาเป็นโค้ชต่างชาติ
เพื่อเอามาดูซิโก้ทำงานอีกทีหนึ่ง

มีการบ้านอย่างไรนักเตะคนไหนดีไม่ดีอย่างไร

คุณจะถอยก็ไปเป็นเบอร์สองได้อย่างไร
กำลังจะถามว่าคือถ้าเอาเข้ามาในลักษณะแบบนั้น

เขาจะยอมรับคนที่มีความรู้และเก่งกว่าเขา

ก็เพราะว่าซิโก้เคยแสดงให้เห็นว่าเก่งกว่าเขาไงครับ
ซิโก้ไม่ได้วิเศษกว่าโค้ชคนไหน
แต่ซิโก้มีวิธีการและจิตวิทยาที่จะบอกให้น้องเล่นอย่างไร
อย่างสุดใจให้ทีมชาติประสบความสำเร็จ
ในระดับที่คุณพึงจะได้พึงจะมี
เพื่อเป็นฐานที่จะต่อยอดไปสู่ระดับเอเชีย

แล้วแนวคิดถ้าสมมุติอย่างที่นายกพูดไว้

คือผมกลัวว่ายังไม่ทันจะพาไปไหนเลย
ก็เกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมา
จนกระทั่งไม่สามารถรวมใจนักเตะ
ให้เล่นในทัวร์นาเมนต์ที่รออยู่ข้างหน้าปัจจุบันได้
บางคนบอกว่านักฟุตบอลทุกคนเล่นเพื่อชาติก็จริงนะครับ
แต่ผมเนี่ยอยู่วงการนี้มา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย
มันมีองค์ประกอบอื่นมากมายคุณจอมขวัญ
ที่ทำให้นักฟุตบอลจะวิ่งเพื่อใครแบบไหนอย่างไร นะครับ
และยิ่งยุคนี้เป็นฟุตบอลอาชีพด้วยมันก็ พูดลำบาก
เรื่องนี้คุยหลังไมค์หรือแฟนฟุตบอลเจอผม
เจอถามผมก็ได้ จะไปบอลโลกไปไง
ค่ะคือกำลังจะบอกว่าคือตอนนี้เนี่ย

แต่ให้มองกันว่าเป้าหมายของเราคือการไปฟุตบอลโลกทำยังไงถึงจะร่วมกัน
นะครับแล้วทำยังไงถึงจะมาต่อยอดสิ่งที่ซิโก้ทำไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นนะฮะ ค่ะ
คือการรวมใจที่พี่บีบอกเมื่อสักครู่นี้หรือแม้กระทั่งที่โค้ชหลังเองก็พยายามจะบอกด้วยเนี่ยนะคะ
คือหมายถึงรวมใจนักเตะในทีมหรือหมายถึงแฟนบอล
ก็ทุก อย่างมันจะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นหมดเลยอันไหน
ซิโก้ก็ยังยืนบงการเกมอยู่กลางที่ข้างสนาม นะครับ อ่า
ยังทำหน้าที่ในการดูแลควบคุมนักเตะฝึกซ้อมและแข่งขันต่อไปนะครับ
ทำหน้าที่คล้ายผู้จัดการทีมไปด้วยไกลๆ
แต่ว่าคนที่เรื่องของกลยุทธ์และแท็กติกที่มันสูงขึ้นไปกว่าการเจอทีมระดับอาเซียน
ก็จะเป็นหน้าที่ของประธานเทคนิคที่เป็นชาวต่างชาติที่ซิโก้ยอมรับคนนั้น นะครับอืม
เพราะฉะนั้นที่พี่บีเสนอคือเอาแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น

นักเตะกับทีมคนคนเชียร์ก็ยังไม่
ผมเบื่อแล้วกับการที่ฟุตบอลไทยมันต้องย้อนกลับมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่
ตลอดเมื่อถึงเวลาที่เปลี่ยนโค้ช
ทำวิธีนี้ผมหรือว่าวิธีที่โค้ชดังบอก

แต่อาจจะไปนับที่ห้าหกเจ็ดแล้ว
ส่วนปัญหาที่รุงรังที่อาจจะอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังนี่
ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่นายกต้องจัดการให้ได้นะ
ก็ค่อยไปสะสางกันหลังหลังฉากกันแล้วกัน
ผมว่านะผมว่าศักยภาพท่านทำได้

วันนี้ขอบคุณพี่บีค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่

สวัสดีค่ะ